พรุ่งนี้วันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์

เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นของขวัญที่แหวกแนวอันนี้ไปแล้ว
ก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

อยู่ในช่อดอกไม้เนี่ยค่ะแล้วขายดี
คนพูดถึงเยอะนี่ไงเอาตัวเงินตัวทองมาห่อเหมือนช่อดอกไม้ไงแล้วมีดอกไม้แซม

ใช่ค่ะนางสาวอริสาหนูจันทร์อายุยี่สิบสี่เป็นเจ้าของร้านค่ะ
ร้านเขาอยู่ริมถนนบายพาสราชบุรี
ขายราคาสามร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทอืม
ยอดสั่งจองเยอะมากแต่มันมีปัญหาดราม่าเกิดขึ้น
มีคนมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตุ๊กตาตัวเงินตัวทอง

แล้วก็บอกว่าคุณอริสาละเมิดลิขสิทธิ์
เอาตุ๊กตาตัวเงินตัวทองของเขาไปจัดช่อดอกไม้ขายแบบนี้มันคือการละเมิดลิขสิทธิ์

ล่าสุดนะคะคุณอริสาออกมายืนยันว่าตุ๊กตาตัวเงินตัวทองที่เธอมาจัดเป็นช่อดอกไม้นี่นะ
มันไม่ได้เหมือนของลิขสิทธิ์อะไรทั้งขนาด ทั้งรูปร่าง ทั้งสี
แล้วเธอก็ไปซื้อตุ๊กตามาจากร้านขายตุ๊กตาอ่า
แล้วมาต่อยอดคำถามคือมันผิดด้วยเหรอ

ตุ๊กตาทุกร้านในตลาดบ้านสิงห์จังหวัดราชบุรีขายตุ๊กตาตัวเงินตัวทองแบบนี้ทุกร้าน
แล้วการที่เธอไปซื้อมาต่อยอดเติมดอกไม้แล้วก็ห่อเป็นช่อดอกไม้แล้วขาย
งงว่ามันผิดลิขสิทธิ์ตรงไหน
ต้องบอกว่าตอนแรกเราไม่รู้จริงๆว่ามันมีลิขสิทธิ์นะคะ
แต่ว่าที่เราเอามาทำช่อเนี่ย
เพราะว่าเราไปเดินเล่นที่บ้านสิงห์
ไปเดินดูตุ๊กตาคือเราก็อยากจะทำของขายทุกปีของเราอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วทีนี้เราดันไปเจอตุ๊กตาตัวเงินตัวทองนี่แหละ
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันจัดช่อได้เนอะ
เราก็เลยซื้อมาซื้อมาทำ

แล้วหลังจากนั้นก็มารู้ว่า มันมีปัญหา
เราก็เลยเอาไปตรวจเช็คดูว่าเฮ้ยมันมันมันไปตรงกับเขาจริงเหรอ
พอเราตรวจเช็คแล้วเราก็มันก็มันก็ไม่เหมือนนะ

แม้กระทั่งผืนผ้า ลวดลาย ลูกตา ความยาว ความหนา

ก็ทางผู้ที่เป็นเจ้าของไอเดียช่อดอกไม้นี้
คุณอริสาเนี่ยบอกว่า ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ที่อ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ติดต่อมา

พอไปอ้างแบบนี้เนี่ยบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีอะไร

เพราะนี่ก็เป็นไอเดียที่เธอคิดเองนะ
ที่ทำตุ๊กตาเป็นดอกไม้วาเลนไทยเนี่ย
ไม่ได้คิดไปลอกเลียนแบบเรื่องของตัวตุ๊กตาทำตุ๊กตาขายเหมือนกัน
อันนี้คือเขามาแต่งเป็นช่อดอกไม้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจด้วย
เราสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านลิขสิทธิ์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
นางสาวเขมสุรินิชากรนะฮะ
ท่านบอกว่าเบื้องต้นผู้ซื้อตุ๊กตาดังกล่าวอ่า
แล้วเอาไปต่อยอดสร้างรายได้หรือทำกำไรทางการค้า

แม้ว่าสินค้านั้นจะมีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องหรือไม่ก็ตาม
ถ้ามีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องเจ้าของลิขสิทธิ์ฟ้องได้
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพิสูจน์ทราบว่าตอนที่คุณซื้อมาเนี่ย
คุณรู้หรือเปล่าว่าเขามีลิขสิทธิ์